เอ้าไปดูเรื่องราวของพศหน่อย
พศพระมหาภัยวันนะครับ
ตอบคำถามบอกจะไม่อยู่วัดสร้อยทองประเด็นร้อนปมศึกนะฮะ
คือกลายเป็นประเด็นเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสองพศนะฮะ
อย่างทางพระมหาภัยวันแล้วก็พระมหาสมปอง
ไลฟ์พูดคุยกันครับโดยตอนหนึ่งนะครับ
พระมหาสมปองได้ถามพระมหาภัยวันถึงประเด็นเกี่ยวกับการลาสิกขาบทว่า
ถ้าท่านเจ้าคุณอุทัยไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
พระมหาภัยวันจะไม่อยู่วัดสร้อยทองจริงหรือเปล่า
ด้านพระมหาภัยวันก็ตอบนะบอกว่าไม่อยู่ครับ
พร้อมกับระบุว่าถ้าไม่อยู่เป็นพระก็อยู่เป็นคารวาส
ผมไม่จำเป็นต้องเป็นครูเป็นอาจารย์หรือต้องเป็นอะไรผมก็ไม่อดตายอยู่แล้ว
ผมสูงสุดคืนสู่สามัญเป็นหลักการใช้ชีวิตของผมอยู่แล้ว
จากที่เป็นพระตัวดำๆไม่หล่อเหลาไม่ได้ดังแต่มีคนรู้จักเป็นล้าน
ผมพอแล้วชีวิตต้องแบกอะไรที่มันเยอะกว่านี้อีกเหรอ
ขณะที่พระมหาสมปองก็บอกว่าสำหรับอาตมาอาจจะต้องดีเลยหน่อย
ยังมีอะไรต้องเคลียร์อยู่ถ้าท่านเจ้าคุณอุทัยไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส
ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสท่านใหม่ว่าจะขออยู่ต่ออีกสักสองปีแล้วกัน
กินต่อไปได้ นี่ ไปฟังเสียงท่านทั้งสองก่อน ฟังฟังหน่อยฟังหน่อย หรือว่า
อ๋อไม่มีเหรอไม่มีเสียงเหรอ นี่ อืม คือคือทำไมตอนนี้มีมี
ประเด็นอะไรกันอะผมก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยก็ท่านก็จะพูดกันทุกวัน
คือหมายความว่าท่านเจ้าอาวาสจะไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ขึ้นท่านท่านจะไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะก็ก็แล้วก็กระแสที่ว่าจะ
ให้ท่านศึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสักพักหนึ่งแล้วเนอะที่บอกว่า ก็มีอยู่
มันก็มีอยู่ต่อเนื่องท่านก็คงสนทนาธรรมกัน แต่ก็เหมือนเหมือนคือ อืม อืมอืม
แสดงว่าก็มีมูลอย่างนี้เหรอคะ นั่นตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม
ที่ท่านออกมาพูดรอบนั้น แต่ว่าไปแบบว่าไปว่าเขาทำไม่ดีก็ไม่ถูกหรอก
ใครว่าใคร หมายถึงว่าพศอะเขาทำดีเขาก็แบบว่า เรียกว่าท่าน
อย่าเรียกว่าเขา เอาจริงเขาเป็นพระเนี่ยแหละแต่หมายถึงว่า
พระที่แบบว่าทำซามเร็วอะเยอะแยะไปหมด ก็เยอะ อย่างเช่น
พระมีเมียพระที่แบบว่าเอาแบบว่าวันออกพรรษาปุ๊บอันนี้พูดตรงออกพรรษา
พูดไปกลัวทัวร์เอาภาษาพระบอกอ้าวแล้วยังไงอะพระไปเสพยาบ้า
พาผู้หญิงเข้าโรงแรมม่านรูดเจ้าอาวาสโทรบอกว่าไปจับพระอย่างนั้นอะ
ศึกแต่อันนี้อย่างน้อยก็ยังได้ธรรมะหรือเปล่าวะ อย่างน้อยก็ทำให้เด็กได้ฟังอะ อืม
จะสนุกสนานถ้าจะมานั่งถือใบลานอ่านก็คงไม่มีใครดูป่ะ
ได้กลุ่มวัยรุ่นด้วยเนาะฟังแล้วก็เพลินอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนทัศนคติแล้วใช่ไหม เปลี่ยนมีวันหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ
ฉันเปลี่ยนจริง ไม่ใช่หลาน ไปฟังด้วยไหม
อันนี้เปลี่ยนจากหลานคนเดียวเลยตัวเลขตอนแรกตัวเองเป็นคนมูเตรลูยอมรับเลยว่า
พระเราจะคิดติดติดแต่ ไม่ใช่อย่าใช้คำว่าตอนแรกสิตอนนี้ก็เป็น
เป็นคือฉันคิดว่าพระจะต้องนั่งสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี่ก็ถอดหัวได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าหลานอะ บอกว่าอะไรคะ
ดูอะไรเจรดูพระฮะแล้วทำไม ไม่หนูไม่มีเขาไม่มีศาสนา
แต่เขานั่งดูที่ดูเนี่ยแล้วก็หัวเราะเว้ยอย่างน้อยธรรมะก็เข้าเด็กอะ
แล้วเจเน็ตส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วย เขาไม่ เออ
ก็เลยเออว่ะหลานหลานที่แบบมันจะดูแต่ยูทูปอะยังนั่งดูแล้วหัวเราะ
คือเพื่อนเขาดูกัน ได้เข้าถึงกลุ่มเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบว่าสามารถที่จะฟังได้อะไรอย่างนี้เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด